เอาอีกแล้วค่ะเรื่องนี้เรื่องกู้ภัยกับกู้ภัยเวลากู้ภัยกับกู้ภัยทะเลาะกันมีเรื่องกัน
หนีไม่พ้นเรื่องแย่งคนเจ็บ และคราวนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินกับป่อเต็กตึง ครับ
ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเอ้าฉันก็ได้รับแจ้งตามระบบอีก ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเอ้าก็ตรงนี้มันพื้นที่รับผิดชอบของฉัน ก็เลยกลายเป็นแบบนี้ค่ะอืมอืม

สี่ คน ไม่ใช่ ฟังก่อน อันนั้นเขาโคกคาม จุดอื่นค่ะจุด อื่นหนูคือจุดอื่นค่ะที่ยืนอยู่ตรงหน้าประตู อ่า
เคไหมคันยาวจอดรถปุ๊บเดินไปยังไม่ทันถึงรถเลย
คุณออกรถแล้วจะให้พูดอะไรตอนไหน
โอ้โหนี่ยืนเถียงกันขนาดนี้นี่คนเจ็บเป็นยังไงบ้างคะ
นี่ไงคือพอดูคลิปแบบนี้แล้วสงสารที่สุดคือสงสารคนเจ็บ
ต้องรอให้ทะเลาะกันให้เสร็จให้เถียงกันให้เสร็จ

เหตุการณ์นี้มันมาอีกแล้วแย่งคนเจ็บค่ะ
คือฝั่งเจ้าของคลิปนะเขาก็บอกว่าเขาได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุตามระบบ
อีกฝั่งหนึ่งก็อ้างว่าเอ้าก็นี่มันพื้นที่รับผิดชอบของผม
ดังนั้นเราคุยกับทางฝั่งเจ้าของคลิปก่อนคุณต่อ
คุณต่อเป็นผู้จัดการมูลนิธิสยามรวมใจปู่อิน
ก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเป็นอุบัติเหตุ
เกิดขึ้นตอนตีห้าได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการเอราวัณ
ว่ามีเหตุรถชนนะคนเจ็บเป็นผู้ชาย

ทีนี้ฝั่งสยามรวมใจปู่อินสี่คน
ก็วิ่งรถไปรับคนเจ็บเพราะอะไร
เพราะว่าได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการเอราวันถูกไหม

อ้าวมีหน่วยกู้ชีพกู้ภัยป่อเต็กตึงเป็นสิบคน
เป็นสิบคันเจ้าหน้าที่สิบกว่าคน
ปิดล้อมจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็ตามไปถึงหน้าห้องฉุกเฉินของที่โรงพยาบาลด้วย

คุณคุณมายกคนเจ็บได้ยังไง
ในเมื่อคุณอยู่นอกพื้นที่คณะยาว
ขับรถไปเลยทำไมไม่ประสานกัน

ผมก็ทำตามระบบผมก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่นะ
คุณต่อบอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้น
มันเป็นเรื่องของการขัดผลประโยชน์

ถ้าเกิดว่าคุณต่อคุณต่อเป็นผู้จัดการ

โรงพยาบาลมันมีเยอะ ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลย ครับ

กู้ภัยนี่แหละเป็นทางลัด
แหมถ้าเกิดว่ากู้ภัยได้เคสคนเจ็บมา

เขาบอกว่าได้ค่าตอบแทนอย่างน้อยพันหนึ่งต่อคนเหรอ?
หูอันนี้ดิฉันไม่ได้พูดนะ
แต่ว่าคุณต่อผู้จัดการสยามรวมใจปู่อิน

ทีนี้ ภาพของอาสากู้ภัยมันก็ดูไม่ดีไง แม่
จริงอยากให้อาสาทุกคนคิดถึงผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก
อยากให้มีจิตวิญญาณความเสียสละให้สมกับเป็นกู้ภัยหน่อย
อย่ามาทะเลาะอย่ามาท้าตีท้าต่อยกันเองแบบนี้เลย
น้องเนี่ยก็เอาผู้บาดเจ็บเนี่ยมาส่งโรงพยาบาลพอมาถึงโรงพยาบาลเขาก็ยกคนกันตามกันเข้ามาที่โรงพยาบาลประมาณสิบกว่าคันคนก็สิบกว่าคนก็มีการสอบถาม
เกี่ยวกับว่าพื้นที่ตรงนี้เข้ามายกได้ยังไงอะไรประมาณนี้ครับ
มันก็ทำให้ภาพลักษณ์ของวงการมูลนิธิกู้ภัยนะครับมันมันก็เสื่อมเสียถดถอยลงไปครับ
ต้องยอมรับนะครับเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ค่าตอบแทนของโรงพยาบาลเอกชนนะครับที่ส่งผลกระทบทำให้อาสาสมัครเนี่ยเห็นแก่ผลประโยชน์นะครับคำว่าอุดมการณ์

คุณต่ออยู่ฝั่งสยามรวมใจปู่อินใช่ไหมเป็นผู้จัดการ

ที่เขาบอกว่าอ้าวเขาเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้

แต่ว่ายังไม่มีใครให้ข้อมูลหรือว่าชี้แจง
ดังนั้นถ้าเกิดว่าฝั่งทางกู้ภัยป่อเต็กตึงจุดคณะยาว

อยากจะชี้แจงในมุมของทางกู้ภัยของท่าน

คนที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือคนเจ็บนั่นแหละนะคะ